จากธนาคารกรุงเทพ

สวัสดีค่ะ สด ข่าวใส่ไข่ ใหม่ให้เยอะ เดี๋ยว
ให้เยอะนะฮะ ทายสิคะว่าตรงนี้เป็น

ตัวไม่เหมือนใครเนี่ยไม่เข้าใจ โอ้โหตาย โทษนะคะ เธอมาจาก

อ๋ออยากโชว์ชุดอยากโชว์ชุด จะได้
สวัสดีค่ะ ทำไมทั้งเสียงเป็นอย่างนั้นล่ะคะสวัสดีค่ะ ทำไมอะ

จะเดินทุกเบรก เด่นมาก จะเดินทุกเบรกตอนปิด

ผลไหมคะ มีเหตุผลค่ะคือ

แล้วตอนนั้นก็ใส่ชุดไทยทีนึงใช่ปะ ค่ะ
จะต้องไปงานที่แม่นาค
ใช่ไหม ละครแม่นาค อืม นี่เป็นการสมศักดิ์

นี่คือชุดไทยยุครัชกาลที่เจ็ดอ้าวหกอ๋อหกหกหกหก

รั่ง แล้วก็ใส่สร้อยเยอะ Yes ถูกเป็นแบบ
จะเป็นกำลังจะเป็นแกสบี้ โอเคอะดูชุด

สวยนะฮะแต่อีกอย่างที่เราจะต้องพูดกัน
ไม่ได้ยินเสียงด้วยใช่ไหมเมื่อกี้ รูปในเฟซบุ๊กรูป
ในไอจีว่ารูปทุกสื่อที่เอา

เชียลเกือบร้อยละร้อยละห้าสิบทุกคนจะต้อง
แชร์รูปนี้กันหมดคือรูป

ชเนี่ยแหละฮะสนชหลับหลับ

หรือว่าเขาตายคะ แอร์เย็นแอร์เย็นแอร์เย็นคือ

นายกตูนายกตูเห็นหรือยังรูป

ยังนะฮะก็ตอนนี้สังคม

ที่ผ่านมาเนี่ย มี มีมีมากกว่านี้นี่
แต่คนเขาแชร์รูปรูปของใคร

จ่ายประจำปีคือเรื่องของเรื่อง
เนี่ยงานนี้นายกกำลังชี้

ภาษาชาวบ้านเลยนะฮะเงิน
จากธนาคารกรุงเทพฯ

หลับเขาง่วงนะไม่ไปลองถามเขา
ดูล่ะนะฮะเมื่อ
จากธนาคารกรุงเทพฯ

หรอกเราเขาอยู่ข้างล่างครับ
นายกอีกว่าอาจจะเสื่อมเสีย

ชเนี่ยมาจากการแต่งตั้งของคอ

พอแล้วไม่ตอบคำถามไร้สา

ฟังเสียงหน่อย ผมมองไม่เห็นเขา

พื้นข้างล่างไม่เห็น แล้วท่านนายกจะเถียงไหมคะแบบนี้เพราะว่าเขามาจากการแต่งตั้ง พอแล้ว

ก็ย้ำไป ก็ย้ำไป

บ้าน วันนี้ก็อยู่ให้
จบไปก่อน นี่ไงหลับก็ไปนอนที่

ชนอีกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องใหญ่
นะไอ้สามล้านล้านบาทที่

อยู่เนี่ยนะฮะว่ามีอะไรแตกต่าง

ลักษณ์สองล้านล้านสามล้านล้านสื่อ

ให้นายพรเพชรวิชิตชนชัยประธานสนชแล้ว
คือตั้งแต่มีการแชร์ภาพปุ๊บเขาก็ส่งรูปพวกนี้
ไปให้ประธานสนชดูแล้วซึ่งท่านได้เห็นแล้ว
เดี๋ยวท่านเจ้าก็จะไปกำชับเองแต่อยู่ที่ทุกคนนั่นแหละ
ฉะนั้นใครที่หลับในวันหน้าเป็นอะไรไม่ได้อีกต่อไปแล้วล่ะ
ก็ต้องไปหลับอยู่บ้านผมดูไว้หมดแล้ว ส่วนพวกที่หลับ
ก็กลับไปนอนที่บ้านวันนี้ก็อยู่ให้จบไปก่อน
ซึ่งเขาก็ทำงานในส่วนอื่นอย่าไปจับผิดจับถูกในเรื่องแบบนี้
จนเป็นเรื่องใหญ่ไร้สาระสาระไม่มีซักอัน
ขณะเดียวกันนะฮะมีกรณีของคณะผู้นำชาวนาเนี่ย
ก็ได้สวมเสื้อสีฟ้าสกรีนข้อความบริเวณหน้าอกว่า
ชีวิตนี้เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์เนี่ยนะพร้อมระบุข้อความว่า
เป็นกองหนุนลุงตู่ที่จะให้แบบว่าลุงตู่เป็นนายกต่อไปเนี่ย
ผู้สื่อข่าวได้ถามว่าเห็นหรือยังเห็นข่าวหรือยัง
เห็นข่าวเสื้อดังกล่าวหรือยังสีฟ้า
ก็จะไปรวบรวมสอสอมันถึงมีเรื่องดูดเดือดอะไรกันขึ้นมา
การเมืองหมายถึงว่าจะลงเลือกตั้ง
จะลงเลือกตั้งเพื่อที่จะสนับสนุนให้คุณนายกรัฐมนตรีให้คุณตู่เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป
นายกก็บอกว่าถ้าไม่สวยก็อย่าเอาเอออย่าเอาอย่าเอาไปออก

สื่อก็รู้อยู่แล้วว่าอย่ามาทำให้โมโห
แล้วตนก็จะรู้หรือไม่ว่าจะมีการใส่เสื้อสนับสนุน

ถ้าเขาใส่เสื้อมาสนับสนุนก็ขอบคุณ
พร้อมกับหันไปถามผู้สื่อข่าวว่าปลื้มบ้างไหม
ปลื้มตนเองบ้างไหมปลื้มนายกตู่บ้างไหม
ไม่เห็นจะมีใครปลื้มตนเองอะไรสักอย่าง
ทำลายกันเข้าไปนั่นของขึ้นอีกนิดนะ

จี้เรื่องคนไปนอนหลับในห้องประชุม
มีคนไปถามอีกว่าอ้าวนี่ไงเขาเห็นไหม
จี้กันเนี่ยหันไปบอกเคยป่ะเคยปลื้มบ้างไหม
ปลื้มตัวเองบ้างไหมทำลายนี่ไง

อารมณ์ค่อนข้างจะขึ้นขึ้นนิด

ร้อยตำรวจหญิงนงเยา
อาทิตยยานนท์

บอกว่าไร้ความรับผิดชอบมากของหมอ
ซึ่งเป็นคลินิกศัลยกรรม
ความงามแห่งหนึ่งในตัวเมืองลำปางค่ะ

นางเนี่ยนะคะได้ไปใช้บริการผ่าตัดเสริมจมูก
คลินิกศัลยกรรมแห่งหนึ่งในตัวเมืองลำปางค่ะ

พอทำมาเสร็จแล้วก็เกิดอาการเขียวช้ำเกินเหตุ

เขียวแบบว่าเขียวอยู่นั่นแหละ

นางก็เลยบอกว่าคุณหมอคะ

ฉันว่าเลือดเธอไม่ดีนะเธอถึงได้เป็นอย่างนี้

อย่างนี้เขาบอกอ้าวทำไมมาว่ากันอย่างนี้ไม่รับผิดชอบ

โซเชียลเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ

คลินิกว่าทำไมถึงทำกันขนาดนี้
นั่นซึ่งเป็นต้นเหตุแล้วทำไมถึงไม่รับผิดชอบ

ผู้สื่อข่าวก็รายงานมานะคะว่า
นางสาวนัทธมนต์เจ้าของคลินิกศัลยกรรมแห่งนี้แหละค่ะ

ที่บ้านพักแล้วก็มาชี้แจงนะฮะ
เรื่องราวดังกล่าวหมดทุกอย่างเลยนะคะ

เอางี้ละกันเดี๋ยวฉันจะรับผิดชอบ

หนึ่งคือขอโทษแล้วก็

ไม่แก้คือให้

ในเมื่อแบบว่าหมดเงินไปเท่าไหร่นะ

ช้ำแล้วจะดี ไม่มีประสบ จะทำกับคนเดิมอีกเหรอดังนั้นเนี่ยนะคะ ก็เลย ร้อยตำรวจโทหญิงเนี่ยเขาก็เลยบอกว่า

ทำศัลยกรรมให้กับตัวเองเนี่ยนะคะไม่มาชี้แจง

โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของการตรวจสุขภาพแล้วก็ผลเลือด
ก่อนที่จะทำการผ่าตัดหรือทำศัลยกรรม
ผู้ใช้บริการคุณจะชัดเจนตรงนี้
เพราะมันหมายถึงความรับผิดชอบและความไว้วางใจของผู้ใช้บริการ
ก็บอกแล้วว่าให้ไปเกาหลี

เมื่อไปเกาหลีก็เป็นอย่างนี้ค่ะ

แต่จมูกจมูกมันเข้ารูปเอง แก้มเกิมใต้ตาดีจากการซ้อมเต้นใช่ไหมคะ
ขอบพระคุณมากค่ะมีคนถามว่าทำไมวันนี้สวยจัง

เขาสอนเต้นเหรอคุณแม่เขาสอนเต้นค่ะ

เออใช่เขาก็ต้องมีแบบว่าสตูไว้สำหรับแบบว่าให้แบบ
ขยับขยายมันจะได้หายไว
ไปฉีดวิตามินซีแล้วก็ออกกำลังเออ ผิวพรรณดี อะ โอ้โหพักผ่อนให้เพียง พอดื่ม น้ำวันละแปดแก้ว มุสา วาทาเวรมณี ท่านผู้ชมคะข่าวสาวตาบอดที่ได้รับบริจาค ดวงตานะฮะปรากฏว่า โอเค สิขา เออได้เงินมีคนร่วมบริจาคกันด้วย
ยอดบริจาคพุ่งมากเลยตอนนี้เป็นล้านห้าแล้ว
ล้านห้าแสนเธอขอปิดรับบริจาคเพราะว่าเธอบอกว่าพอแล้วเนี่ยนะ
เธอทราบซึ้งใจในกรณีที่ว่าคุณลุงผู้ที่ป่วยเป็นอำมพลึกเนี่ย
เลี้ยงแม่ได้เนี่ยนะคะเพราะเธอถูกสามีทิ้ง

ไม่สามารถจะรับจะจะผ่าตัดเอา

ถึงได้ไปบริจาคดวงตากันเวลาเราตายเนี่ย
ผู้สื่อข่าวรายงานว่านางสาวสุนิสามุ่งรวยกลาง
ได้เปิดรับบริจาคเพื่อจะนำเงินมาดูแลแม่และลูกชายนะฮะ
ตอนนี้เธอบอกว่ายอดเงินได้เพียงพอแล้ว
และอยากให้ผู้ ที่มี จิตศรัทธา แบ่งปันความช่วยเหลือ ไปยังที่ไปยังคนที่ลำบากร้านนางพญาร้าน จานร้านอะไรได้เนาะ

เงินนั้นเธอจะนำไปสร้างบ้านกันแดดกันฝนและให้ปลอดภัยกว่าเดิม

โอ้โหอย่างนั้นไม่น่าจะกันอะไรได้เลยนะฮะ
อีกส่วนหนึ่งจะแบ่งไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูก

และตั้งใจว่าจะแบ่งเงินที่ได้รับบริจาคมาเนี่ย
อีก ห้าหมื่น บาทเนี่ยให้กับทางโรงพยาบาลบุรีรัมย์
เพื่อซื้อเครื่องมือแพทย์ดูหัวใจของเธอนะ

เธอยังจะแบ่งปันแล้วก็จะได้
โรงพยาบาลจะได้นำไปใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยต่อไปค่ะ
เธอบอกว่าเธอไม่ได้คาดคิดว่าจะมีคนที่ใจประเสริฐเหมือนคุณลุงพายัพ
ขอบริจาคดวงตาให้กับตนรู้สึกตื้นตันใจ

แม้จะไม่สามารถเปลี่ยนดวงตาได้ก็ไม่รู้สึกเสียใจ
เพราะรู้ว่าโลกนี้มีคนที่ใจบุญยอมสละดวงตาของตัวเองให้คนอื่น
แต่ก็ไม่หมดหวังหวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะได้กลับมามองเห็นเหมือนเดิม

สรุปแล้วทำให้พวกเราได้รู้ความรู้ใหม่ว่า

ไม่ได้ เอาไปไม่ได้ ยังไม่ยังไม่มีสิทธิ์ไปผ่าตัดตา
ดิฉันรู้จักกับคุณคุณป้อมคนหนึ่งอะนะ

เสร็จแล้วผลปรากฏว่าเนี่ยแกก็เคยเปลี่ยนแก้วตาทีนึง
ซึ่งตอนนั้นพอดีมีคนเสียชีวิตแล้วมันจูนกันได้พอดี
ก็เลยไปเปลี่ยนแต่ตอนนี้เริ่มเป็นอีกแล้ว
ก็ต้องรอจนกว่าว่าจะไปเจอว่าใคร
ที่จะแบบว่าเสียชีวิตแล้วสามารถเอานำมาเข้าได้
มีที่เป็นแล้วเปลี่ยนกันได้ก็ไตนั่นแหละ
แต่ว่าก็ต้องตรวจการเข้ากันได้
จะเป็นกับญาติพี่น้องกันอะไรอย่างนี้

เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามีข่าวอะไรในช่วง
เดี๋ยวยังไม่หมดรายการนะคะ เราจะเดิน ปิดเบรก

ในช่วงหน้ามาดูภาพที่แบบว่า
ถูกรถบรรทุกทับหัวแตกตายหรือเปล่า

นางเดินอะ เป็นร้อยปี

ตอนนั้นเราใช้คำพูดชิตังเมโป้งชิตังเมโป้ง

ได้ยินข่าวเกี่ยวกับวัดธรรมกายเยอะเหลือเกิน
แต่คุณรู้ไหมฮะในขณะที่
เราได้ยินข่าวเกี่ยวกับวัดธรรมกายตลอดเวลาเนี่ย
เขาได้เดินทางมาเก็บตัวที่ประเทศไทย

สิ่งหนึ่งในโปรแกรมของผู้เข้าผู้เข้าประกวดคือ
จะต้องเข้าไปปฏิบัติธรรมที่วัดธรรมกาย
โดยสาวงามผู้เข้าประกวดแต่ละคนเนี่ย

นุ่งขาวห่มขาวไปนั่งสมาธิไปฟังธรรม

จะต้องตักบาทด้วยนะฮะตักบาทภายในวัดธรรมกาย
แม้ที่ผ่านมาเนี่ยเบาฮะเบาฮะ

จะมีข่าวมากมายเกี่ยวกับวัดพระธรรมกาย

แต่ชาวไทยได้เห็นภาพแล้วเนี่ย

ต่างชาติเลือกวัดพระธรรมกาย
ไม่ได้เริ่มใสที่ เรียกไงอะ

ไม่ได้เริ่มใสในในพุทธศาสนาของเมืองไทยเท่าไหร่แต่

พูดถึงเรื่องความความเชื่อเกี่ยวกับศาสนานะ
ธรรมกายมีห้องรองรับพอหนึ่ง

เหมาะสำหรับการถ่ายวีดีโอพรีเซนต์

ก็มีสาวกธรรมกายทั้งหลายเนี่ย

เป็นความวัดพระธรรมกายเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก
เพราะการเผยแพร่พระพุทธศาสนา
โดยเฉพาะการจัดกิจกรรมพระพุทธศาสนาด้านสันติภาพ
ทั้งจุดเทียนนั่งสมาธิเพื่อสันติภาพนะฮะ
คือเขาเคยมาร่วมงานของของวัดพระธรรมกายนะ
แล้วเขาไปที่ไหนอีกไหมนอกจากวัดธรรมกาย
ก็ยังตอนนี้ยังไม่รู้เขาบอกว่าจริงแล้ว

เป็นสิทธิ์ของพระธรรมกาย

ครั้งหนึ่งเราอย่าลืมว่าธรรมกายไม่ใช่มีเฉพาะในประเทศไทย
ธรรมกายมีสาขาทั่วโลก

เขาก็บอกเลยว่าเป็นภาพที่น่าภาคภูมิใจ

แม้จะมีคนที่ไม่เข้าใจแต่เรายังคงรักษาความดี
เข้าวัดหนังสมาธิสวดมนต์กันอย่างต่อเนื่อง

ตามหน่อยซิว่าไปไหนอีกบ้างมาเก็บตัวไกลบ้านไกลเมืองเหลือเกิน
เราเคยไปถ่ายทำการประกวดนางสาวไทยนะที่วัดราชบอพิษตอนนั้น
สวยมาก เป็นวัดที่สวยมากที่สุดเลยใช่เป็นวัดประจำ

ไปดูนะคะภาพในเพจหนึ่งนะคะ
ในเฟซบุ๊กมีการเผยแพร่คลิปจากกล้องติดติดหน้ารถแห่งคันหนึ่ง
เป็นจังหวะที่เกิดอุบัติเหตุของมอเตอร์ไซค
ที่ขับเบียดเข้าไปในช่องที่แคบเกินไป
ของรถบรรทุกและข้างทางนะคะ
แล้วเขาก็ล้มลงบริเวณล้อหลังนะฮะดูนะฮะ
คนคนที่ใส่หมวกสีเขียวแล้ ว ก็ ล้อ ทับหัว แล้ว Oh my god แล้วโดน ทับ ตายไหม

รถพ่วงนะฮะจอดเลยกระเด็นนี่
ทับเข้าไปที่หัวลอดออกมาที่นี่เลย

งง คันอื่นงงกว่า

ตอนนี้ไปนั่งยองดูรถของตัวเองที่บี้แบนอยู่

หนุ่มคนนี้ก็ลุกขึ้นมาเดินแบบที่เห็นเนี่ยนะฮะ

แบนเลยแบนเป็นรูปลีเลยแหละท่านผู้ชม

นี่คือรถคันที่มีกล้องหน้ารถนี่ก็จอดเลยอะ

ปรากฏว่าไม่ใช่ไม่ตาย

หมวกกันน็อกแหละแข็งแรงมาก

จะบอกว่าไงรู้ไหมถ้าจะเอาผิดนะ

ไปแซงเขาทำไม ไม่ผิดแซงแล้วเสียหลักเอง
ไปโดนแล้วก็โดนกลางคัน

ถ้าสมมุติเนี่ยถ้าสมมุติเกิดตายอันนี้โชคดีดวงยังไม่ถึงที่ที่ตาย
แต่หมายถึงว่าถ้าเกิดตายขึ้นมาน่ะ
กับตาเลยค่ะ วันนั้นที่ฉันนั่งรถไปนะคะตรงสาทรก่อนที่จะเลี้ยวเข้าเอ่อ อืม
สวนพลูตรงสามแยกจะเลี้ยวเข้าสวนพลูแล้วเอ๊ะทำไมรถติดจังเลยอะ
ผลปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยโดนสิบล้อเนี่ยทับพอรถดิฉันเนี่ยวิ่งเข้าไปเนี่ย
ก็จะเห็นมอเตอร์ไซค์ล้มกับคนเนี่ยนอนอยู่พอมองไปเนี่ยคุณ ดิฉันนึกว่าการ์ตูน
หัวแบนติดพื้น หัวเนี่ยทั้งหัวเนี่ยแบนติดกับพื้นถนนน่ะ
ฉันแบบ โอ้ ใช่ติดตานี่มันเป็นสิบสิบปีนะ ติดตาเลยสิ
ยังติดตามมาจนถึงทุกวันนี้เลยอะ เหมือน การ์ตูนเนี่ยคือแบบแบนติด อืม แต่อี
แล้วแบบคืออะไรแล้วตอนนั้นน่ะคือมันสดร้อนอะ
ทั้งเลือดทั้งอะไรมันยังไม่กระจายออกมาเธอเข้าใจไหมมันเลยมันเห็น
อันตรายมาก เขาตามหาใคร สิบปียังไม่รณรงค์เรื่องใส่หมวก
จริงเหรอว่าหมวกกันน็อกยี่ห้ออะไรเนาะแล้วก็ทะเบียนชีวิตวันอายุเท่าไหร่อะนะ
เอามาตีเลขเธอเออมันแต่ว่าน้ำหนักของรถมันไม่ทำให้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
ดิฉันคิดว่านะคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะเวลาใส่หมวกกันน็อกเนี่ย
ไม่รัดคางเธอเข้าใจคำนี้ไหมพอเวลามันหล่นลงไปเนี่ย
กระดอนมันก็เลยเคลื่อนออกมาจากหัวนิดนึงไอ้ไอ้ล้อเนี่ยมันก็เลยทับแต่เฉพาะหมวก
ไม่ได้ทับเฉพาะหัวอีตาคนนี้ไง พี่แต่ฝรั่งมันรัดคางนะพี่
แต่อีนี่มันคงไม่ละคนไทยมันทำที่ไหน นี่ไม่ใช่คนไทย
พอกันนั่นแหละ มีแต่ไอ้กันนั่นน่ะที่รัด
มาดูเรื่องดีดีกว่าเรื่องอย่างนั้นอย่าไปดูเลย
ดูไปซะแล้ว มหาเศรษฐีจีนค่ะเขาบริจาคเงินเป็นพันล้านเลยนะคะ

ทำไมเขาถึงจะสร้างหมู่บ้านนี้ขึ้นมาคุณ
ลองดูว่าการสร้างหมู่บ้านอันนี้ขึ้นมาที่มณฑลกวางตุ้งของจีน
เพราะว่าเขาต้องการที่จะไปบริจาคนะฮะ
โดยนายเฉินเฉินเสิงนะฮะ
อายุห้าสิบสี่ปีเป็นนักธุรกิจค่ะ
ลงทุนไป สองร้อย ล้านหยวนหรือว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
เขาบอกอย่างนี้นะเขาสร้างหมู่บ้านนี้ขึ้นมา
เพื่อที่จะเป็นการตอบแทนบ้านเกิดเมืองนอนของเขา
โดยการที่จะให้ทุกคนที่อยู่ในเมืองนั้นเข้าไปอยู่ฟรี
เป็นพระเป็นชาวไล่ชาวนาด้วย
ใช่แต่ผลปรากฏว่ามีปัญหาค่ะ
ปัญหาคืออะไรเพราะว่าคนที่จะเข้าไปอยู่นั้นน่ะ
บางคนเนี่ยก็แบบมีลูกมีหลานมีลูกมีเต้าเสร็จ
มีหลานมีเหรนมีอะไรคนจีนมันก็แบบว่าเป็นครอบครัวใหญ่อยู่ด้วยกัน
เข้าไปอยู่ไม่หมดหนึ่งหลังเข้าไปอยู่ไม่หมด
ก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันมีการหยุดสร้างเอาไว้ก่อนนะ
ว่าจะทำยังไงกับปัญหาแบบนี้นะบางคนก็แบบว่าออกไปจากหมู่บ้านนี้แล้ว
แต่ว่ามีเฉพาะคนแก่อยู่เท่านั้นเองจะให้อยู่ไหม
ปัญหาก็เกิดขึ้นนู่นนี่มากมายต่างนะ อะไม่เป็นไร
สร้างต่อก็ได้นะอีตาเฉินเซิ่งก็บอกสร้างต่อก็ได้แล้วทำอะไรรู้ป่ะ
ให้จับฉลากเอา ใครจับได้เองก็เข้าไปอยู่ก็แล้วกัน
นั่นแหละ จบ แค่นั้นน่ะ ก็เรื่องของแกเออแกจะ ก็ถูก คือหลังหนึ่งอยู่ได้กี่คนเอาเท่านั้น
สมมุติว่าหลังนึงนะ แกมีสามคนก็เข้าไปอยู่อีกหลังนึงมีสามสิบคนก็เรื่องแกก็เข้าไป
จับฉลากเอา ก็จับฉลากเอาก็แค่นั้นนี่ใครไม่ได้อยู่ก็
แล้วก็มีปัญหาคือบ้านเก่าแล้วจะทำยังไง
บ้านที่ตัวเองอยู่กันมาแล้วเนี่ยพอออกไปแล้วเนี่ยแล้วบ้านเก่าจะทำยังไง

นี่แต่แบบคนจีนเวลาเขาทำอะไรกันทีเนี่ยเขาทำหนักเนอะอย่างบางคนเห็นไหม

ไม่คิดล่วงหน้าด้วยนะว่าจะทำยังไงคือปลูกเลยปลูกเลย
ไม่รู้ฉันปลูกเลยก็สวยด้วย

ตัวเองไปดูที่ประเทศจีนเศรษฐีคนหนึ่งประเทศจีน

ป่าของเขาอุดมสมบูรณ์มากกว่าประมาณเขาเขียวเราอย่างเงี้ยตอนเนี้ย
ปลูกป่าเข้าใจแต่ปลูกบ้านแล้วอยู่กันไม่ได้นะ
ปิดเบรกแล้วเหรอ ช่วง

เดินรอบเก้าอี้รอบโต๊ะไปเลยค่ะพี่

หลังจากเจ้าชายบลูไนคนที่เป็นขวัญใจของประเทศไทยเนี่ย

ว่ามันจะได้เป็นมิติใหม่อย่าท้านะ นางทำ
ไมล่ะคะ ชื่อเสียงโด่งดังอ่านจะดูสง่างามกว่า
อุรัสนาซึ่งต้องขอบอกเลยนะคะว่าอุรัสยา ล่าสุดเนี่ยนะคะมีเจ้าชายค่ะ ซึ่งเป็นแบบเจ้าชายชื่อว่าอับดุลมาทีน อุรัสนาไปแล้วนะ

หล่อหุ่นดีมาก ใช่ป่ะ
หล่อมาก ดูดิหล่อมาก
ก็คือเขามาเมืองไทยเขาเคย ทรงพระสิริโฉม
เป็นขวัญใจสาวกันเลยทีเดียวนะ
สาวแก่แม่ม่ายเนี่ยโอ้โหชอบกันเลยทีเดียวนะคะ

ก็เลยมาเปิดใจเพราะอะไรรู้ไหม

หนูเพิ่งบินกลับมาจากฝรั่งเศส

หมดเลย ผู้หญิงดูสิ

มากดไลค์แต่ว่า

เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยนะแฟนคลับก็ต้องบอกแล้วใช่ไหม

แต่แบบว่าบางทีเห็นเขาก็เคยมาภูกงภูเก็ตเนอะ

จริงแล้วเนี่ยยาย่าเนี่ยนะเขาบอกว่าท่านเนี่ยไม่ได้มากดไลค์นะ

ฉันพยายามจะพูดว่าไม่ได้มากดไลค์เธอก็บอกมากดไลค์
เพราะว่าถ้ามากดไลค์เนี่ยก็ต้องแสดงว่า
แฟนคลับของยาย่าเนี่ยก็จะต้องบอกแล้วว่า

ทำไมอะแบรี่ พี่แบร์ไปนวดอะ ไปดูรูปมีรูปพี่แบร์ด้วยใช่ปะ อ๋อ นวดแล้วก็ดู ละครน้อง ใช่นี่มีรูปพี่
ของน้องเห็นไหมคะ ตายแล้วแต่คนจะไปดูเสื้อยืดไหมล่ะ รูปนี้ แองจี้ แองจี้ ก็ นี่ไงล่ะ โฟกัสที่ไหนกันล่ะ ไม่เล็บไม่เล็บหนู เป้าเป้า เออ
ก็ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าที่ที่ที่น้องเอ่อ

ไม่ได้ดูเสื้อ ดูเป้าเหมือนอย่างที่
ดำดูอะมันมีอะไรดีเหรอ

ดิฉันยังรักโลภโกรธหลงอยู่ค่ะ

เออย่าเขาไม่ได้ให้เขาบอกเออ

เอาไผ่ก่อนใช่ไหมไผ่กับดิว

จนเป็นสไตล์สำหรับคู่รักนางร้าย

ล่าสุดฝ่ายชายนี่ทำเอาฮือฮา
หลังจากที่ฝ่ายชายโพสต์ประกาศโสดร้อยเปอร์เซ็นต์
พร้อมแคปชั่นตามนั้นนะครับ
เห็นอยู่มาเออเห็นมาเที่ยวกับพานทองแท้อยู่เหมือนกัน
แล้วก็แป๊บเดียวไม่นานก็ลบทิ้ง

เพราะฝ่ายหญิงเนี่ยนางไม่มีความเคลื่อนไหวเลยในขณะที่โพสต์ดังกล่าวเนี่ย
ก็ไม่ไหวถูกชาวเน็ตเนี่ยแคปไว้ทันนะฮะ
ส่วนจะรักหรือจะเลิกก็เดี๋ยวรอให้
แต่คู่นี้ รักเลิกก็เป็นเรื่องปกติไหม ไม่รู้ไม่เคยเจอมันเลยอะ จริงๆแต่คู่นี้มันก็รักเลิกเลิกตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้วมั้ย เออ ดิว อะทำไมอะ เธอต้องรู้สิเพื่อนเธออะ เอาเหรอ ใครเหรอ ก็อย่าไปยุ่งอะไรเขาเลย ใส่วันพอยต์กับดิว
ก็ปล่อยก็ไปเถอะ บอก
ว่าหลุดพ้น คุณแม่ผู้หลุดพ้นนี่นี่นี่

ลงไอจีเนี่ยผ่านผ่านผ่านเขาบอกว่าจัดหนักเลยเซอร์ไพรส์ฝ่ายหญิงด้วยรถเมื่อเมื่อตอนที่วาเลนไทน์เนี่ย ซื้อรถสปอร์ตไปแล้ว รถ สปอร์ต ใช่
แต่วันนี้เนี่ยไปเที่ยวไปเที่ยวที่อิตาลีกันส่งลงรูปหวานแบบว่าเหมือนรูปพรีเวดดิ้งเลยทีเดียว
วิวก็สวยคนก็น่ารักแล้วดูรอยยิ้มนะคะช่างฉ่ำชื่นเหลือเกิน

การเที่ยวครั้งนี้ของทั้งคู่เหมือนไปซ้อมฮันนีมูนตามภาษาคนรัก
จ้าจ๋าโอ้ยแต่งตัวเต็มเหนียวมาก
ยังบอกอีกว่าภาพที่ถ่ายออกมานั้นดูโรแมนติก
เหมือนกับถ่ายพรีเวดดิ้งเตรียมแต่งงานวิวสวยมาก
ทิพย์นี่ก็เคยเป็นอยู่กระทรวงการต่างประเทศใช่ไหมล่ะ

ไม่ได้ไม่เป็นไม่ได้สายทูต
ทำอะไรสักอย่างไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องถามนีโน่อีกทีนะ
แต่ว่าเขาก็ร้องเพลงอยู่เรื่อยนะ

เขาก็รับราชการด้วยถูกต้องไหมล่ะ
ตอนนี้ตอนนี้รับอยู่ไหมรู้สึกว่าไม่แล้วนะเท่าที่ถามเนี่ย

ชมพู่ค่ะคุณม้าขาเชิญค่ะ

เออแล้วยังไงเอาเดินอีกแล้วเหรอ
ชมพู่นะคะ นางจะเดินอีกแล้วแองจี้

ชมพู่ค่ะชมพู่ที่มีลูกแฝด
สายฟ้ากับพายุเนี่ยนะคะเขาบอก
คนก็ถามว่าเนี่ยเลี้ยงลูกหนักขนาดนี้
งานก็ทำเนี่ยมีเวลาหวานกับสามีเหรอ

ก็เลยถามว่าช่วงนี้มีเวลาสวีทกับพี่น็อตบ้างไหม

เดี๋ยวถ่ายรูปคู่ให้ดู

ที่อยู่กันสองคนเขาก็ชวนทานข้าวด้วยกันตลอด
แต่บางทีชมก็ติดลูกติดเอาลูกนอนยิ่งปั๊มนมถี่อย่างนี้

ก็เท่ากับสิบเดือนที่เหลืออยู่ก็อยู่ในสต๊อกไปเพราะนางปั๊มไว้เต็มตู้เย็นมาก
กินไปจนเหลือหมด หมดเมื่อไหร่เมื่อนั้นคาดว่าจะหมดภายในปีหนึ่งพอดี
คิดว่าน่าจะมีเวลาให้กันมากขึ้นคิดว่าปั๊มเยอะแค่ไหนคิดดูดิคุณ
นางเป็นแบบ มนุษย์ผลิตนมมากอีกคนนึงคืออ้อมพิยดาประหลาดว่าเยอะมาก
สามารถแบ่งให้เพื่อนได้อ้อมพิยดาเห็นตัวเล็กอย่างนั้น
อยากมีลูกสาวเพิ่มไหมนะคะใครก็อยากรู้ก็อยากมีนะคะ
แต่อาจจะต้องพักหายใจก่อนอยากให้เขาโตประมาณนึงแต่ไม่อยากให้ทิ้งห่างกันมากนัก
มีเด็กอ่อนสองสามคนพร้อมกันมันหนักอยากให้สองคนนี้ได้คุยกันรู้เรื่องก่อน
นางน่าจะได้ลูกสาวสักคนหนึ่งเนาะเพราะนางชอบแต่งตัว เนาะ นี่คนถามกันมาตลอดว่าเป้อารักษ์เนี่ย ได้อยู่แล้ว
หลังจากที่สื่อโสดมานานเหลือเกิน

เป้อารักษ์มีแฟนจริงไหม
คนก็เลยไปจับตามองเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเป้อารักษ์กับนักแสดงสาวเนี่ย
ว่าสถานะของทั้งคู่เป็นยังไงกันแน่แถมเมื่อไม่นานมาเนี้ย
เพิ่งมีภาพหลุดไปกินข้าวด้วยกันมาด้วย

เฮ้ยสาวคาริสาเนี่ยแหละ

แต่ถูกแคปออกไปให้เหลือสองคน
ความสัมพันธ์ก็คงจะตอบคล้ายแบบเดิมคือ
พี่น้องกันนั่นแหละนางว่า เอ๊ะมีแฟนเป็นเป้ อารักษ์ก็ ต้องประกาศ โอ้ไม่ได้ค่ะ แต่งไม่เป็น อยากให้อยากให้มดดำแต่งแบบพี่มาบ้าง หอแต๋วแตกไงเมื่อ ที่พจน์อานนท์ไอ้อีผู้กำกับโรคจิตอีผู้กำกับบ้านั่นเหรอ จริงเหรอนะฮะใครจะ ว่าปาก แข็งก็ไม่เป็นไร ไป หารูปมา
เพราะหนูเองยังไม่โฟกัสเรื่องความรักเพราะเวลาไปไหนมาไหนกับผู้ชายเนี่ย
เดี๋ยวจะหาว่าหนูนอกใจเขาไง

มันก็จะกลายเป็นพูดอะไรต้องระวัง

กับการตอบคำถามว่าเออเป็นแฟนกันแล้วบอกเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างนี้เหรอ?

บอกว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ต้องพี่น้องพี่เนิ้ง

จะมีก็มีจะไม่มีก็ไม่มีก็ไม่เห็นเป็นไร
มีก็ไม่ได้ว่าจะผิดไม่มีก็ไม่ใช่ว่าจะผิด

คนเราจะไม่มีแฟนอยู่ในวัยหนึ่ง

เรื่องเรื่อง ดีแล้วล่ะหนังมาถึงเจ๊ง

ก็เธอกลับมาจากเกาหลี

นางก็บอกว่าอุ๊ยอุ๊ยไม่ได้ไปทำอะไรค่ะ
เห็นกันตลอดเวลาโอละหมานจานใหม่

คืออาจจะแบบว่าอ้วนขึ้นซะด้วยซ้ำนะตอนที่นางกลับมาจากเกาหลี
แต่นางบอกแล้วว่าถ้ามีอะไรปรึกษาแม่อย่างเดียวค่ะ
นางบอกแล้วนางจับมือกันแล้ว
นางบอกว่าปรึกษาแม่อย่างเดียวค่ะตอนนี้ยังค่ะ
นางไปเที่ยวแล้วก็ไปกินสักกระหน่ำซัมเมอร์เซลล์เลยอ้วนเลย

เธอ เพราะว่านางช้ำคนเก่ามานาน
แฟนเก่านางนางก็ทำซะหล่อเลยพวกมันทำมากันครบแล้วมันจะทำอะไรกัน ไอ้แม็กซ์เนี่ยคนเก่าอะ แฟนเก่าเขาใคร อะไรปากปากเป็นยูคว่ำ
ปากรูปยูคว่ำหมายความว่า ไม่ใช่แล้วล่ะ เออมันมีใหม่แล้ว

ใช่อันนี้เนี่ยนะก็เป็นเก่าแต่แบบว่า
ซึ่งแบบว่ามันใช่ที่สุด
อันอื่นเนี่ยคือไม่ใช่แต่คนนี้ใช่ที่สุดแต่เลิกกันไปแล้ว
เฮิร์ตสุดเฮิร์ตที่สุดลูกสาวฉันเฮิร์ต

กลับมาพบกับข่าวใส่ไข่ได้ใหม่วันจันทร์นะฮะ